ทุกผู้ชมครับมาดูเหตุการณ์นี้หน่อยนะ
มีคุณป้าคนนึงทะเลาะกับอดีตสามี
แล้วก็ชักปืนขึ้นมาขู่กันพอชักปืนขึ้นมาขู่กันก็แย่งปืนกัน
แล้วกระสุนเนี่ยมันไปโดนเข้าแสกหน้าของ
หลานชายที่อยู่แถวนั้น หลานตาย ไม่รู้จะทำยังไง อ้าว
กลัวความผิดเลยเผาศพหลานเพื่ออำพลางคดี หนักไปอีก
แต่มีคนเขาเห็นว่ามีการเผาอะไรกันเนี่ยอืม
เขาก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบ ค่ะ
เมื่อคืนนี้นะครับที่อุดรธานีนะครับทุกผู้ชมครับ
สพชัยวานที่อุดรธานีมาตรวจสอบพร้อมกับกู้ภัยนะครับ
แล้วก็มาเจอศพถูกเผาที่กระท่อมท้ายนานะฮะอยู่ท้ายหมู่บ้านวังงามที่
หมู่บ้านวังงามพัฒนาในพื้นที่หมู่แปดตำบลคำเลาะ
อำเภอชายวันจังหวัดอุดรธานีห้าทุ่มครึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมาครับ
นี่หลังจากตรวจสอบเนี่ยพบว่าศพที่ถูกเผานะครับ
คือนายภูเยี่ยมจันสมรสุขอายุสี่สิบห้าปี
ตอนที่เจ้าหน้าที่มาถึงเนี่ยถูกไฟไหม้ทั่วทั้งร่างไปแล้ว
ศพถูกวางไว้บนเก้าอี้ไม้ยาวหน้ากระท่อม แล้วก็มีเสือมีเสื้อผ้า
มีสายรัดของด้วยคาดว่าใช้ห่อศพกับรัดศพ
ก่อนจะจุดไฟเผาอำพลางศพ ที่ใบหน้าของศพนะฮะ
ของนายภูเยี่ยมเนี่ย พบร่องรอยถูกยิงกระสุนนี่แสกหน้านะครับ
ด้วยปืนไม่ทราบขนาดมีอยู่สองรูนะครับ
ส่วนในกระท่อมที่พักที่ผู้ตายอาศัยอยู่เจอมีดพระยาวสองเล่ม
แก๊ปยาวหนึ่งกระบอกของผู้ตายด้วยนี่เป็นหลักฐานที่เจอในที่เกิดเหตุนะครับ
ส่วนศพถูกส่งไปชนะสูตรอย่างละเอียดตามขั้นตอนก่อนนะครับที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์จังหวัดขอนแก่น
เหตุการณ์นี้เนี่ยนี่ฮะที่เจอนะครับ เป็นปืนของผู้ตายนะ
อ่าเหตุการณ์นี้นะครับมีผู้ต้องสงสัยสองคนนะครับทุกผู้ชมครับ
คือนายสองเมืองจัญญาโนอายุห้าสิบสองปีกับนางสาวปรียาดีจันเหนืออายุห้าสิบหกปี
ซึ่งเป็นลุงเขยและเป็นป้าของผู้ตาย อยู่ในที่เกิดเหตุด้วย
ตำรวจก็เลยคุมตัวไปสอบปากคำหลังจากเค้นสอบอยู่สองชั่วโมง
สุดท้ายแล้วป้าของผู้ตาย ก็คือป้าปรียา ยอมสารภาพว่า
ตัวเธอกับนายสองเมืองซึ่งเป็นอดีตสามีเมื่อคืนนี้ทะเลาะกัน
เพราะนายสองเมืองเนี่ย ติดค้างค่าเช่าที่นาของเธออยู่
เธอก็เลยเอาปืนเนี่ยขึ้นมาขู่แล้วก็ถูกยื้อแย่งปืน
จากนั้นปืนมันลั่นกระสุนเนี่ยไปโดนหลานชายพอดีเลยนะฮะเออ
เป็นหลานชายแท้ของทางป้าปริยาเขากระสุนเนี่ยเข้าแบบแสกหน้าเลย
เสียชีวิตคาที่ จากนั้นตัวของนายสองเมืองที่เป็นอดีตสามีเนี่ย
วิ่งหนีไป ตัวป้าปรียาแกบอกแกกลัวความผิดนะครับ
ไม่รู้จะทำยังไง ก็เลยเอาเสือกับเสื้อผ้ามาห่อศพหลานชาย
แล้วจุดไฟเผา แล้วก็เอาปืนเนี่ยที่ใช้ก่อเหตุอะ
เอาไปขุดหลุมฝังเอาไว้ที่ด้านหลังของบ้านอยู่ห่างจากกระท่อมที่นาเนี่ย
สามร้อยเมตร แล้วไปแจ้งกำนัน ว่าไฟไหม้กระท่อม
นี่กำนันช่วยมาดูหน่อยไฟไหม้กระท่อมของหลานชาย
ก็คือของภูเยี่ยมซึ่งปกติภูเยี่ยมเนี่ยเขาจะอยู่ตรงนี้
แต่พอเจ้าหน้าที่มาถึงมาตรวจสอบสภาพศพบอก
มันไม่ใช่ไฟไหม้อย่างเดียวแล้วมันมีร่องรอยการถูกยิงที่ใบหน้า
นี่ฮะเอาตัวไปเค้นสอบเนี่ยเขาก็เลยยอมรับสารภาพ
วันนี้คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับ
ที่จุดเกิดเหตุนะครับเป็นกระท่อมนะฮะ
ที่ อยู่ทั้งกลางไร่มันสำปะหลังด้วยไร่อ้อยด้วย
ปกติเป็นที่พักอาศัยของนายสองเมืองอดีตสามีของป้าปรียานะครับ
มีขวดเหล้าขาวอยู่เป็นจำนวนมากวางกองอยู่นะฮะ
มานั่งตรงบันไดทางขึ้นกระท่อมก็นี่ฮะ เห็นไหมยังมีร่องรอยของกองฟืนสีดำ
จุดนี้แหละที่ป้าเขาใช้เผาศพหลาน นี่ตำรวจก็มากั้นพื้นที่เอาไว้ก่อนนะครับ
เดี๋ยวต้องตรวจสอบเรื่องของหลักฐานเพิ่มเติมโอ้โหแล้วแกเผาอย่างนี้แล้วแกแจ้งกำนันว่าไฟไหม้กระท่อมหลานชาย
ค่ะ อืม หลานชายถูกไฟเผา ตำรวจมาดูแล้วบอกมันไม่ใช่ฮะเนี่ย
เราไปที่โรงพักนะครับท่านผู้ชมครับที่สถานีตำรวจท้องที่เกิดเหตุนะครับ
ได้เจอกับนายสองเมืองนะอดีตสามีของป้าปรียาแก โอ้เครียดเลยนะฮะนี่
แกก้มหน้าเครียดเลย ทั้งเครียดทั้งเศร้านะ
หวาดกลัวยังเห็นได้ชัด แกบอกแกกลัวว่าจะโดนความผิดไปด้วย
ลุงสองเมืองเนี่ยแกบอกกับคุณภูริพัฒน์ผู้สื่อข่าวของเราว่าอย่างนี้ฮะ
บอกว่าตัวแกกับปรียานะเป็นที่เป็นคนก่อเหตุเนี่ย
เป็นอดีตภรรยาของแกนะเคยอยู่กินด้วยกัน
แต่เลิกกันไปสองสามปีแล้วแต่ตัวของลุงสองเมือง
ยังคงอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันนะฮะ
แล้วตัวแกก็ยังทำมาหากินอยู่ในที่นาของอดีตภรรยานี่แหละ
ก็ทำมาหากินในที่นาร่วมกับตัวของนายภูเยี่ยม
ที่เป็นหลานชายของอดีตภรรยา เมื่อคืนนี้
ตัวของปรียามาหาตัวของลุงสองเมืองที่กระท่อม
ซึ่งจะมี ครูเยี่ยมเขาอยู่ด้วย แต่ตัวของลุงสองเมืองเนี่ย
บอกแกไม่อยากเผชิญหน้าเพราะว่ามีเรื่องกันอยู่นะ
ถึงโรงถึงศาล จนศาลเนี่ยพิพากษาไม่ให้มาเกี่ยวข้องกันอีก
แกเลยเดินหนีออกจากกระท่อมไป แล้วหลังจากนั้นก็เห็นเปลวไฟเนี่ย อืม
มันลุกขึ้น ก็เลยไปแจ้งกำนันให้มาตรวจสอบ
พบว่าภูเยี่ยมเนี่ยถูกเผาตายไปแล้ว
ซึ่งยืนยันว่าตอนเกิดเหตุทั้งหลายเนี่ยแกไม่อยู่จริงในที่เกิดเหตุ
ไม่ได้มีเสียงทะเลาะกันไม่มีเสียงปืนอะไรด้วย
ไม่รู้จริงจริงว่าเกิดอะไรขึ้น ส่วนนี้คือป้าปริยานะฮะ
ถามถามเรื่องเข้านี่แหละสาเหตุ เข้าเนี่ย เข้าที่วันเฮ็ดหน้าให้เพิ่นไหม อ๋อ
มามาถามเรื่องเขาเลย ที่เลิกกันไปเขายังเฮ็ดได้เขา ครับ
ให้เพิ่นกินให้ลูกหลาเพิ่นเฮ็ดว่าได้
เขามาพูดตอนไหนว่าเอ๊ะเขาเผา หลังจากไฟลุกผมก็เลยไปแจ้งกำนัน
กำนันมาถึงรู้ว่ามีคนตาย แม่แต่ถ้าฟังจากลุงสองเมืองแก
แกบอกนี่มันไม่ตรงกับที่ป้าปรียาแกบอกนะ ป้าปรียาบอกว่าเมื่อคืนนี้ทะเลาะกับเนี่ย ค่ะ
สองเมืองอดีตสามีอะ แล้วเอาปืนมาขู่อดีตสามีแล้วก็แย่งปืนกันแล้วปืนมันลั่นไปโดนหลานชาย ค่ะ
อืมหนังคนละม้วนเลยนะ เออลุงสองเมืองแกบอกโอ้ยเข้ามาถึงกระท่อมผมก็เดินหนีเลย
สารเขาสั่งไว้ห้ามยุ่งเกี่ยวกันอีกแล้วไม่รู้เกิดอะไรขึ้นอยู่ดีเนี่ย
ไปเผาหลานชายตัวเองตายเป็นศพอยู่ที่กระท่อม ท่านผู้ชมครับวันนี้ชุดสืบสวนของสภภูธรชัยวานนะฮะ
คุมตัว นางสาวปรียาคนก่อเหตุมาสอบปากคำเพิ่มเติมนะครับแล้วก็เอาปืนที่ใช้ก่อเหตุเนี่ย
มาให้ชี้ด้วยนะซึ่งเจอแล้วนะฮะหาปืนเจอแล้วนะครับ อ่า
ซึ่งเป็นปืนลูกซองสั้นไทยประดิษฐ์นะครับ ทางป้าปรียาแกบอกว่านี่ปืนกระบอกนี้นะฮะ
อันนี้เป็นของของผู้ก่อเหตุนะ แกอ้างว่าปืนที่ใช้ก่อเหตุซื้อมาจาก คนบ้า
ฮะ ซื้อปืนจากคนบ้าเหรอคะ เออซื้อมาจากในในเมืองอุดรธานี
ตอนนั้นน่ะมีคนเอามาขายแกห้าร้อยบาทขายหลายปีก่อนแล้ว ค่ะ
แบบมันคงเหมือนคนเดินไปเดินมาไม่รู้เป็นใครจากไหนเออเป็นใครจากไหนเนี่ย
มาขายแกห้าร้อยแกก็ซื้อมาซื้อเอาไว้ป้องกันตัว
เพราะช่วงหลังเนี่ยถูกนายสองเมืองอดีตสามี
ทำร้ายร่างกายบ่อยครั้งอ่าวันนี้แกบอกอย่างนี้เพิ่มเรื่องปืนนะ ค่ะ
ทีนี้พอวันนี้เนี่ยตำรวจต้องเรียกนายสองเมืองเนี่ย
อดีตสามีคนก่อเหตุมาสอบปากคำด้วยนะครับเพราะถูกพาดพิงถึงนะฮะ
พออดีตสามีภรรยาเขามาเจอหน้ากันที่โรงพัก เป็นยังไงอ้าว
สวมกอดปลอบใจกัน คือในมุมนี้ก็ต้องเข้าใจนะ อ้าว
คือคนเคยคบหาอยู่กินกันแล้วมันมีเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้น
ก็คงจะเห็นใจกันนะ ทางฝั่งป้าปรียาแกก็ สุดท้ายเนี่ย
เอ่ยปากขอโทษอดีตสามีนะฮะ
ยอมรับสารภาพบอกต้องขอโทษด้วย ตอนที่ถูกตำรวจเค้นสอบรอบแรกเนี่ย
นี่ฮะส่วนตัวลุงสองเมืองเองแกบอกก็ไม่เป็นไรนะ
ก็แม้จะเลิกกันแล้วก็ไม่เคยโกรธไม่เคยเกลียด
เอาเป็นว่าเดี๋ยวจะรอให้พ้นโทษออกมาก็แล้วกัน
กันบ่ครับ ผมบ่เคยนี่แกเสียดอก พ้นโทษออกมาพี่แก่นจะอยู่นำกันอยู่บ่ครับ อ๋อยังฮักเมียอยู่เนาะ ครับผมจะอยู่เฮียนรอคนนะ ครับ ครับเบิ่ง บอกว่าบ่ต้องห่วงจะเบิ่งลูกวะ
อย่าไปคิดอย่างไร บอกลูก
ที่ว่าไปให้การว่าเพิ่นร่วม
เป็นหยังหรอก รู้เท่าบ่ถึงการ
ภรรยาบอกก็เหตุการณ์มันเกิดขึ้นแล้วก็ต้องยอมรับ
ก็ต้องยอมรับผิดไปชดใช้นะ
ชดใช้ความผิดที่ได้ก่อเอาไว้
ทีนี้คำถามก็คือแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ล่ะป้าอืมอ่า
ถึงขั้นแบบขอโทษดิสามีว่าโอ้โหขอโทษนะเมื่อคืนนี้ไปอ้างว่า
ทะเลาะกันแล้วเอาปืนมาขู่แล้วแย่งปืนกันแล้วก็กระสุนลั่นไปโดนหลานชาย

สุดท้ายเนี่ยป้าปรียาแกสารภาพกับตำรวจว่าอย่างนี้ฮะ
เมื่อคืนนี้ก่อนจะเกิดเหตุที่หลานชายถูกกระสุน
ยิงเข้าแสกหน้าจนเสียชีวิตเนี่ยนะ
แกเดินไปที่กระท่อมนะที่นายสองเมืองอดีตสามี
นะเขาทำมาหากินเขาพักอาศัยอยู่ที่นี่กับหลานชายแท้ของแก
เพื่อไปทวงข้าวนะ แต่พอไปถึงเนี่ย
นายสองเมืองเนี่ยไม่ยอมพูดด้วย ก็เลยมีปากเสียงกัน
แต่นายสองเมืองเนี่ยเดินหนีหลบออกไปจากกระท่อม
ตัวแกก็เดินตามนายสองเมืองเพื่อจะคุยให้รู้เรื่อง
ขณะนั้นภูเยี่ยมหลานชายอะนะภูเยี่ยมอายุสี่สิบห้านะฮะ
หลานชายแท้ของป้าปรียาแกแกบอกว่าภูเยี่ยมเนี่ยเดินเข้ามาขวางนะ
เข้ามาพูดแทนแล้วพูดห้วนใส่ ทำให้ตัวแกเนี่ยโกรธ
ก็ชักปืนออกมาแล้วก็เล็งใส่ภูเยี่ยมหลานชาย
คือตั้งใจว่าจะเล็งเพื่อข่มขู่แต่ภูเยี่ยมเนี่ยคงคิดว่า
ปืนที่แกมีอยู่เนี่ยเป็นของเล่น ก็เลยเอาปืนเอามือเนี่ยมาปัดป้อง
แต่ปืนเนี่ยมันลั่นกระสุนก็เลยพุ่งเข้าใส่หน้าหลานชาย
จนล้มลงเสียชีวิต แปลว่าที่ยกปืนขึ้นมาขู่นั่น
ขู่หลานชาย ไม่รู้ ขึ้นลำไว้แล้วเหรอคะมันถึงลั่น
นี่แต่ว่าลุงสองเมืองแกเดินออกไปแล้วจริง
ทีนี้พอหลานชายถูกกระสุนลั่นใส่แบบแสกหน้าเลยแล้วเสียชีวิตไปแล้วเนี่ย
ปริยาแกบอกว่าแกกลัวความผิด
ไม่รู้จะทำยังไงแกไปเอาผ้าห่มเอาน้ำมันที่อยู่แถวเตาแถวนั้นอะ
มาพันแล้วก็มาสุมไฟเพื่อเผาศพหลานชาย
กะว่าจะเผาร่างแบบให้ไหม้ไปเลย

นี่ฮะแล้วก็ลุงสองเมืองแกบอกแกเห็นมีไฟม่งไฟไหม้

เพราะฉะนั้นแกไม่ได้แย่งปืนกับอดีตสามีนะครับ
เหมือนกับที่ให้การไว้ในตอนแรก
แล้วคุยกับคุณภูริพัฒน์เนี่ยแกบอกตอนนี้แกสำนึกผิดแล้ว
ไม่ได้ตั้งใจจริงที่จะยิงหลานชาย
เพราะหลานชายเองก็เคยร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยกันมา
อยากบอกมันรู้เรื่อง อืมแล้วยังเหลือหลานเขาอยู่บอกว่าไง เขา
หลานเขาเลยมาเว้าแทนก็มาเว้าอยู่

บ่ให้แหมแต่มันเว้าเองแหม เว้าเองแต่คนเฮ็ด

พลโนตรีพิศนุอุณหเสรีผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดอุดรธานี
วันนี้ก็มาสอบปากคำทางนางสาวปริยาเพิ่มเติมนะครับ
ทางเบื้องต้นเนี่ยตำรวจบอกว่าเจ้าตัวก็สารภาพนะฮะถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ซึ่งก็ยังคงอ้างว่าเป็นปืนลั่นอยู่แต่ทำเพียงคนเดียวอดีตสามีไม่เกี่ยวข้อง
ไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุพนักงานสอบสวนแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยโดยไตรตรองไว้ก่อนนะครับ
แล้วก็เรื่องการครอบครองอาวุธปืนด้วยเรื่องการพาอาวุธปืนด้วย
เดี๋ยวจะคุมตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดอุดรธานีต่อไป